ช่วงนี้เข้าพรรษาเชื่อว่าหลายคนก็คงจะงดเหล้าเข้าพรรษา

เหมือนคุณยายท่านเนี่ยค่ะเลิกเล่าเข้าพรรษา
ตั้งใจจะหักดิบคุณยายวัยหกสิบสี่ปีที่จังหวัดตราด
แต่ว่าคุณผู้ชมรู้ไหมคะพอแบบงดเวลาหักดิบเลิกเล่า
คุณยายมีจิตหลอนจิตหลุด
จู่ถือมีดปลายแหลมยาวสักประมาณสามสิบเซนติเมตรเข้าไปในวัด
แล้วไปนั่งกราบไหว้พระโอ้โหทำเอาพระลูกวัด
ต่างชาวบ้านแถวนั้นก็หวาดระแวงกลัว เรื่องความปลอดภัย ครับ
เพราะจู่คุณยายเข้าไปในวัดพร้อมมีดปลายแหลม
เดินมีอาการเหม่อลอยคล้ายกับคนเมาด้วยนะคะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นในวัดบ่อพลอยค่ะคุณผู้ชมในพื้นที่หมู่ที่

ผู้หญิงท่านนี้คือนางวันนาปัญญาเคลือวัยหกสิบสี่ปี
คือคุณยายวันนานเนี่ยก็นั่งไหว้พระ
แต่ว่าประเด็นคือในมือเนี่ยตอนตำรวจมาเจอถือมีดปลายแหลมยาวสักประมาณสามสิบเซนติเมตร
กู้ภัยตำรวจพระก็ต้องมีการคุยเจรจาเกลี้ยกล่อม
เพราะว่ากลัวว่าคุณยายอาจจะใช้มีดทำอันตรายหรือเปล่า

ก่อนที่จะมีการนำตัวไปที่สพบไร่
แล้วก็ให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านมาเจรจาต่างๆ

ญาติบอกว่าคุณยายเนี่ยเลิกเล่ามาหนึ่งเดือนแล้วค่ะ
แต่พอเลิกเล่าหักดิบมีอาการคล้ายคนเมาจิตหลุด
ญาติจะพาไปรักษาแต่คุณยายไม่ยอม
จนกระทั่งเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะ
ทีนี้ลองสอบถามคุณยายดูซิคุณยาย
คุณยายบรรณามันเป็นยังไงทำไมคุณยายถึงถือมีดเข้ามาในวัด

คุณยายบอกว่าที่ถือมีดเข้ามาเนี่ยยายก็ตั้งจะเอาตั้งใจจะเอามีดมาไหว้พระลูก

เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยยายมาหาหน่อไม้ในวัดบ่อยมาก
ไม่ได้คิดมาทำร้ายใครตั้งใจจะถือมีดปลายแหลมเข้ามาในวัด

แต่ว่าพระลูกวัดบอกว่าโอ้โหเห็นแบบนี้
โยมเอ้ยอัตมาก็ใจไม่ดีเหมือนกันนะ
คุณยายเข้ามาในวัดมีอาการคล้ายคนเมาแล้วถือมีดมาด้วย
ก็เลยตัดสินใจแจ้งตำรวจกู้ภัยเข้ามาเจรจาอยู่แบบนี้ค่ะ
และท้ายที่สุดผลของการเจรจาสำเร็จนะคะ
คุณยายยอมกลับบ้านแล้วก็ยอมที่จะให้ญาติพาไปรักษาตัวต่อไปค่ะ
ความตั้งใจดีนะจะเลิกเหล้าเข้าพรรษาค่ะ
แต่ว่าวิธีการอาจจะต้องระมัดระวังขอคำแนะนำได้นะครับ
จริงแล้วสสสเขามีวิธีการแล้วก็มี call center ให้คำแนะนำอยู่นะฮะ